โควิดเนี่ย

มนุษย์ก็ไปใกล้ชิดกับสัตว์ชนิดอื่น
ที่ที่ไม่ควรจะเอามาใกล้ชิด

เพราะเราพาตัวเข้าเข้าใกล้เขาอย่างนี้ใช่ไหม
เชื้อโรคทุกวันนี้นะครับมันก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ

ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อหนีวัคซีนมั่ง

เพราะฉะนั้นถ้าเราไปคลุกคลีกับมันเรื่อยๆ
มันก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ ปี
ในการที่จะเกิดโรคอุบัติใหม่ขึ้นมา
ตอนนี้การแพทย์แผนจีนนะคะ เราเปลี่ยนมุมมองแล้ว
จริงๆยาจีนมีเป็นล้านชนิด
เราไม่ควรที่จะไป ไปทำร้ายสัตว์ป่า
โดยเฉพาะสัตว์ป่าที่กำลังจะสูญพันธุ์
ไม่มีโอกาสไหนจะดีไปกว่าโอกาสนี้แล้ว

ที่เราจะต้องหยุดหรือยับยั้งการบริโภคสัตว์ป่า
การล่าสัตว์ป่าการค้าสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย

เพราะณเวลานี้เองมนุษย์โลกทุกคนน่ะตระหนักตรงกันแล้วว่า
อาชญากรรมสัตว์ป่า คือปัจจัยคุกคามการอยู่รอดของมนุษยชาติ
บางคนน่ะเขาก็พูดกันนะว่า
เอ้ยแต่ว่าการเลี้ยงก็เป็นการอนุรักษ์เหมือนกันนะ
แล้วกะว่าอนาคตพอหมดค่อยเอาไปไปปล่อยมันมันไม่ใช่ง่ายอะค่ะ
แล้วในเมื่อธรรมชาติมันมีสัตว์ที่มันฟังก์ชันดีอยู่แล้วอะ

สัตว์ป่าค่ะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้มีไว้ซื้อขาย
แล้วก็อย่าสนับสนุนให้เกิดการล่า
อย่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็อย่ามีส่วนร่วมในปัญหานี้ค่ะ
เชื้อจากสัตว์ป่าเนี่ยมันจริงๆมันก็อยู่ของมันอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าวันที่มันจะก่อโรคสู่คนเนี่ย
มันมันไม่ได้ มันเป็นเราไปหามันมากกว่า
การที่เราเอาสัตว์ป่าที่ควรที่จะอยู่ในป่า

มันเป็นอะไรที่ผิดธรรมชาติ
แล้วมันเป็นอะไรที่รบกวนเอิ่มระบบนิเวศ
ก็อยากให้ทุกคนแค่คิดก่อนทำ

ไม่กิน ไม่ล่า ไม่ค้า แล้วก็ไม่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยง
สวัสดีครับ